อิดถือค้อนวิ่งข้ามเลนไปทุบกระจกรถทัวร์

เขาบอกคนบนท้องถนนตกอกตกใจกันหมดนะฮะ
กลัว

นี่แหละฮะรถชนกันแล้วคนก็จะชนกันด้วยนะฮะ

เขาบอกว่ากลัวแต่ก็ถ่ายไว้นะครับ

วิ่งตามกันมาแล้วนำก้อนอิดหินปูน

ทุบใส่กระจกรถทัวร์ที่จอดอยู่เลนส์ฝั่งตรงข้ามนะครับ

ชายเสื้อสีเขียวอ่อนนั้นยังพยายามจะทุบกระจกฝั่งคนขับรถทัวร์
คล้ายกับโมโหไม่พอใจอะไรบางอย่าง
หรืออยากให้คนขับรถทัวร์ลงมาเคลียร์แบบนี้นะคุณ

ผู้หญิงคนที่อยู่ในรถนี้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
แต่ก็ถ่ายไว้พร้อมกับพูดอยู่ในคลิป
บรรยายอยู่ในคลิปเล็กน้อยบอกว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับ

แต่ไม่รู้ว่ารถบรรทุกเป็นของผู้ก่อเหตุสองคนหรือไม่
แล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับรถทัวร์
คันที่เขาเอาก้อนหินเอาค้อนอะไรไปทุบกระจกนะฮะ
คงต้องให้ตำรวจดำเนินการสอบสวนหาข้อเท็จจริงกันต่อไปนะครับ